ที่จังหวัดจันทบุรีคืออย่างนี้ค่ะมือดีเข้ามาขโมยต้นไม้ราคาแพง
บอกว่าราคาที่โดนขโมยไปเสียหายมูลค่าหลักล้านนะ
เจ้าของบอกว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วตั้งรางวัลนำจับให้กับคนที่แจ้งเบาะแสเลยค่ะ
มากันที่นี่เลยบ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ที่หมู่แปดตำบลวังแซ่มอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
ก็มาพบกับนางสาวเอ็มออนจรัสพันธ์อายุหกสิบปี
คนนี้เขาเป็นเจ้าของบ้านนะคุณแล้วก็เป็นเจ้าของต้นไม้ต่างที่ถูกคนร้ายขโมยไปด้วย
จากการสอบถามคุณเอ็มออนนะคะคุณป้าบอกว่า ต้นไม้ที่ขโมยไปเป็นต้นไม้ที่หายากทั้งนั้นเลยนะ
แล้วมีมูลค่าสูงด้วยอย่างเช่นต้นบุษราคำต้นบอนนาดางจำได้ไหม
บอลนาด่างวันก่อนที่ไปเจอขุมทรัพย์ในบ่อบอล

บอกแล้วว่าบอลนาด่างนี้ราคาแรงอยู่ตอนนี้แล้วก็มีพวกต้นเสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ซึ่งโอ้โหโดนขโมยไปอย่างละสองถึงสามต้น
คือเอาง่ายรวมมูลค่าความเสียหายเกือบสามล้านบาทคุณ
เสียหายหลักล้านไม่ใช่เสียหายหลายแสนแล้วนะ

คุณป้าเอ็มออนบอกว่าโอ้โหใจหายมาก
รีบไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีภูทรมะขาม
แล้วก็ตั้งรางวัลนำจับเลยนะ
ตั้งรางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
ถ้าหากใครให้เบาะแสแล้วจับคนร้ายได้
นำต้นไม้มาคืนโดยที่ไม่มีความเสียหายอะไรอย่างนี้
จ่ายนะจ่ายให้เพิ่มด้วย
เอาสิเธอบอกงี้สาเหตุที่เธอต้องตั้งรางวัลนำจับเพราะ ต้นไม้แต่ละต้นน่ะคุณ มันไม่ใช่แค่มูลค่าแต่มันคือความผูกพัน และเรื่องราวในการได้มาซึ่งแตกต่างกัน
คุณเข้าใจไหมคือคุณอาจจะไม่เข้าใจดิฉันเข้าใจ
คุณนึกออกไหมว่าบางทีมันอาจจะมองว่าเป็นแค่ต้นไม้
บางคนเขาปลูกไว้ขายหรืออะไรมันก็ เข้าใจได้
แต่บางคนที่เขาปลูกไว้มันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่ามูลค่าของที่หา
เพราะว่ามันก็ไม่ต่างกันกับการเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวหรอกมั้ง

ก็มีความผูกพันต้องให้อาหารอย่างต้นไม้ก็รดน้ำ
ต้องดูแลประคบประงมดูแลกันอย่างดี
แล้วก็ที่สำคัญคือที่มาที่ไปของแต่ละต้นมันมีเรื่องราวบอกต่อ
มันเป็นความแบบความผูกพัน
ฝากคุณเจ้าหน้าที่จริงนะคือถ้าสามารถจับโจรพวกนี้ได้อย่างรวดเร็ว

มันต้องมีจับมาสักนะใช่ไหมเพราะว่ากล้องวงจรปิดเส้นทางอะไรอย่างนี้มันก็ต้องเห็นนะคะ